วันนี้เนี่ยอิ่มอกอิ่มใจเป็นวันบุญนะจ๊ะ
ใช่ค่ะวันนี้วันดีนะคะวันวิสาขบูชาค่ะ
ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ

ไปร่วมทำบุญกันเพื่อรำลึกถึง

และวันนี้นะคะเดี๋ยวไปติดตามสกรูปดีแบบนี้กับพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
ที่จะเชิญชวนทุกท่านไปทำบุญรวมกับศิลปินคนไหน

สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะ
วันนี้ค่ะเรามีนัดกับศิลปินลูกทุ่งใจบุญนะคะค่ะ

ซึ่งมีรุ่นน้องลูกทุ่งที่อดีตเคยเป็นเด็กวัดที่นี่ด้วยนะคะ
จะมาทำบุญพร้อมกันจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ

อีสานได้ตัวเนาะ อีสาน ค่ะ อ่า
เดี๋ยวพาเอ่ยทั่ววัดเนี่ยด้วยจ้า
เสร็จสิ้นภารกิจทำบุญแล้วนะคะโอ้โหดูดดื่มเหมือนแบบเต็มที่มากเลย

อยากจะถามน้องเน็กเป็นเด็กวัดจริงวะค่ะ

เป็นอีหลีครับ แต่ก่อนนี่ก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านปกตินี่แหละครับ

ผมก็พอจบมหกจากโรงเรียนอยู่แถวบ้าน

เปิดโอกาสให้ตัวเองไปแข่งขันรายการ

ผมก็ไปเล่าเรื่องพ่อของผมเนี่ย

แล้วคราวนี้ ครูสลาก็เลยส่งตัวพ่อมารักษาตาที่วัดไร่ขิง

วันนี้เขาดังเรื่องเรื่องรักษา ตา อ๋อ ใช่

บ่แม่น เอามีแฟนแล้วบ่เจ้า

ครูสลาก็เลยบอกไปตอบแทนพระคุณวัดหน่อย

หาเงินให้น้องในถิ่นธุรกันดาล
ใจบุญเดเกิดมาบ่เคยให้ใคร จากที่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กวัดใช่ไหมครับ
แล้วก็กินนอนอยู่กับวัดมาสองปี

ใช่เป็นผลบุญที่เขาได้ช่วยเหลือ

มันไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะก้าวขึ้นไปอยู่

ทำยังไงเราจะได้ไปยืนอยู่ตรงนี้
แล้วทุกวันนี้ก็ได้ไปยืนอยู่ตรงนี้

เชื่อว่าการทำบุญมันมีแต่สิ่งดี

นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็วัดไหนใกล้ก็ไปวัดนั้น

นี่ก็คือมันเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่ง

วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งน้องเต๋าภูสินแล้วก็น้องเน็กด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะ More than I can say. น่าชื่นตาบานสดใสกันทุกคนเลยนะคะพอได้ทำบุญกันก็อารมณ์ดีแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดตลอดนะคะ อยู่ที่ใจนะคะคิดดีทำดีอันนี้ก็ได้บุญ